วันศุกร์แสงอนันต์เกษมพัฒนานะครับ
แต่วันเสาร์ครับติดตามเป็นประจำทุกวันเสาร์ครับ

ความพร้อมคู่เอกในรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์เป็นอย่างไร
ติดตามมาจากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ คู่เอกศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์นี้ห้ามพลาดนี่
การไล่ล่าแค้นหนึ่งปีแห่งการรอคอย ไม่สายเกินรอ มวยเข่าปะทะมวยแข้ง ไฟต์นี้ก็ช่วยเชียร์ผมกันครับผมทำให้เต็มที่ครับพลอยวิทยาตัวสี่หมื่นครับโบสปัมครับ ก็ผมก็เคยต่อยกับพลอยวิทยามาแล้วครั้งหนึ่งครับ
คิดว่าผมไม่น่าแพ้ครับเพราะวันนั้นผมก็ได้แข้งซ้ายเยอะ วันนี้ผมก็ขอล้างอายอีกครั้งครับ เอาละครับคู่นี้เป็นศึกล้างตานะครับ

เคยแพ้มาเมื่อปีก่อนที่ลุมพินีครับ
มาดูที่รูปร่างเทียบสัดส่วนกันก่อน

อายุ ยี่สิบ ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซน
น้ำหนัก หกสิบเอ็ด กิโลกรัม แล้วก็รอบหกที่วัดได้ สามสิบ
ช่วงแขนวัดได้ ยี่สิบเก้าจุดหก ครับ
ขณะที่มุมน้ำเงินเพชรเมืองชนรายนี้นี่ ยี่สิบสอง ปีนะครับ
มวยคู่นี้ก็อ่อนแก่กันสองปีครับ
สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตรนะครับ น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ หกสิบ กิโลกรัม
รอบอกวัดได้ สามสิบห้า นิ้วนะครับขณะที่ช่วงแขนเนี่ยวัดได้ สามสิบ นิ้วครับ
วยคู่นี้ดูแล้วรูปร่างนี่ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบครับ
ถือว่าเป็นมวยถูกคู่นะครับ รูปร่างนี่พอฟัดพอเหวี่ยงนะครับ
เอาละครับมาต่อกันที่ข้อมูลแล้วก็สถิติจากกราฟิก immersive นะครับ
ไปดูที่ขวามือผมก่อนนะครับมุมแดงพลอยวิทยาหมูสะพานใหม่
รายนี้เป็นมวยของพี่วิทยาเพชรสี่หมื่นนะครับ
แล้วก็มีพี่หมูสะพานใหม่ให้การสนับสนุนอยู่ครับ
ซ้อมอยู่ที่ทุ่งสงนครศรีธรรมราชนะครับ
แต่ว่าเจ้าตัวนี้เกิดที่ปากพนังครับเป็นมวยหนุ่มใต้ใจเต็มเลยครับ
เป็นมวยเข่าครับมีแข้งขวารายที่ช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ย
ขึ้นมาซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อนะครับ
ที่ค่ายเดชรัฐซอยรามคำแหง หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ
ก็ช่วงหลังนี่ฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับ
เฉพาะไฟล์ล่าสุดมาสะดุดแพ้แบบนี้
ข้อกังขาให้กับลูกนิมิตสิงคลองสี่ที่ศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับวันนั้น
ส่วนทางด้านของซ้ายมือผมครับ

ทยาชนบุรีนะครับอยู่กับพี่สุดสาครสอกลิ่น
มีนักมวยไทยชื่อดังนะครับแล้วก็มีทัพยาสิทธิ์อ.
อดีตแชมป์ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ของราชดำเนินเจ้าของฉายาแข้งขึ้นโหด
ดูแลการฟิตซ้อมอยู่นะครับเขาก็คือเพชรเมืองชนสุดสาครมวยไทยยิมนะครับ
รายนี้แข้งซ้ายจัดจ้านมากๆนะครับเป็นมวยฝีมือดีครับ
ไฟล์สุดท้ายก็ฟอร์มไม่ดีเช่นกันนะครับไปแพ้น็อกให้กับฝนหลวงสิทธิ์บุญมีที่
เวทีมวยอ้อมน้อยคู่นี้ ใครจะแจ้งเกิดและใครจะคว้าเข็มขัด
แชมป์ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ของศึกยอดมวยไทยรัฐไปครองนี่
พี่ชัยศิษย์อาจารย์บี้จะชอบใครนะครับไปฟังทัศนะกันครับ
ครับมวยคู่นี้ครับ สูสีครับ ต้นๆอยู่ที่เพชรเมืองชน
เป็นมวยจังหวะฝีมือ แต่ส่วนปลายแล้วเบียดไปแล้วปะทะยืดเยื้อไปแล้ว
ดูที่พลอยวิทยาครับจะเอาชนะไปปลายและจะคว้าแชมป์ไทยรัฐ
เส้นที่สามรุ่นเฟเธอร์เวทไปครองครับ
เดี๋ยวดูนะครับคู่นี้แข้งกับเข่าคุณชอบใครนี่มาหาคำตอบพร้อมกันนะครับ
ว่าใครจะเป็นผู้ชนะในศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์นี้ครับ
อย่าลืมนะครับไทยรัฐมวยดีดูฟรีไม่มีการพนัน
แล้วเจอกันบ่ายสองถึงสี่โมงเย็นเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณี